พาคุณผู้ชมไปติดตามศึกซักฟอกในวันที่สามกันบ้างนะคะ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าความไม่ชัดเจนของนายกรัฐมนตรีเนี่ย
กลายเป็นประเด็นเลยนะคุณนัทพงศ์ความไม่ชัดเจนที่หมายถึงก็คือว่า
เสียงพูดของท่านนายกค่ะเพราะว่าวันนี้เหมือนกับเสียงท่านจะ
ผู้สื่อข่าวเรานับได้ถึงเก้าสิบแปดครั้งนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยตามดิฉันมานะคะเนี่ยค่ะ
วันนี้วันที่สามนายกก็ขึ้นชี้แจงถึงการบริหารจัดการวัคซีนยืนยัน
ก็เพราะว่าสามารถสั่งซื้อได้ในจำนวนที่เราต้องการ
ซึ่งการด้อยค่าวัคซีนถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อาจส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้นะคะ
ว่าจะได้ครบ หกสิบเอ็ด ล้านโดสภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
เป็นเรื่องของการทำงาน ความร่วมมือนะครับ
สำหรับกระจายในตลาดกลุ่มประเทศอาเซียน
เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้เรามั่นใจว่าเออวันนี้อาจจะยังน้อยอยู่

ก็ซูดน้ำมูกไปน้ำมูกจะไหลนะคะ
สภานะฮะถ้าไม่ว่าสภาเก่าสภาใหม่นะครับ

ท่านก็คงจะมีอาการหวัดด้วยหรือเปล่า
ใช่ไหมคะอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลตลอดเวลา

นายประเสริฐพงศ์สอนุวัฒน์สสพักเก้าไกล

ทำไมปล่อยให้คนเป็นหวัดเข้ามาในห้องประชุม
อาจจะมีการแพร่เชื้อได้เป็นเรื่องเลยค่ะ
ผมนับได้ เก้าสิบแปด เพราะเมื่อสักครู่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับมาสูดขี้มูกเสียงดังลั่นนะครับไปถึงผู้ชมทางบ้านครับท่านประธานนะผมนับได้ เก้าสิบแปด ครั้งครับผมคิดว่าท่านมีอาการหวัดนะท่านอยากให้ฉันถ้าท่านประธานได้ใช้อำนาจ
ระมัดระวังว่าถ้าคนเป็นหวัดเข้ามาในสภาแห่งนี้จะแพร่เชื้อได้ครับ
เรื่องนี้ค่ะนายสุภาชัยโพสุ

ท่านบอกว่าถ้าใส่หน้ากากอนามัยนาน

ซึ่งท่านนายกสามารถถอดหน้ากากอนามัย
แล้วเข้าไปชี้แจง ที่โพเดียมที่เตรียมไว้ให้ ได้ คุณเบียร์ล่ะ ก็
แต่สุดท้ายเนี่ยท่านนายกก็ไม่ได้ชี้แจงต่อนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะคณะทำงานนายกรัฐมนตรียืนยัน
พลเอกประยุทธ์มี อาการปกติดีสนะครับ
ไม่ได้ไม่สบายนะคะเพียงแต่ว่าพักผ่อนน้อย
แล้วก็แพ้อากาศเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วยนะคะ

ที่ไม่สบายมีอาการแบบนี้ก็เพราะว่า

หลังจากเกิดกระแสข่าวคว่ำโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขณะที่วันนี้ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข
ได้มีการแถลงยืนยันความปลอดภัยและประสิทธิภาพ
ที่ห้องแถลงข่าวรัฐสภานะคะ
คือเมื่อวานนี้มีสอสอพักเก้าไกลตั้งคำถาม

ทั้งที่ยังไม่มีผลวิจัยรองรับ
มีเพียงการทดลองในคนจำนวนหลักสิบเท่านั้น

นายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่า
แต่สามารถฉีดได้รวดเร็วและครอบคลุมสองเท่า
ที่ผ่านมาใช้วัคซีนสูตรไข้แล้วกว่าหนึ่งล้านห้าแสนคนปลอดภัย
เพราะฉะนั้นขออย่าพูดอะไรที่ทำให้ประชาชนสับสนค่ะ